ต่อเนื่องกันที่สถานการณ์น้ำท่วม
ตรงนี้เองก็ยังคงเป็นสถานการณ์
วิกฤตอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังมีน้ำท่วมกว่าหนึ่งเมตร
โดยเฉพาะที่ตำบลพ้อแดงค่ะ

ส่วนเรื่องของความช่วยเหลือก็มีหน่วยงานต่างนะคะที่ช่วยการนำข้าวสารอาหารแห้ง

ไปติดตามสถานการณ์จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานสดมาจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ
ในขณะนี้นะครับพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนั้น
ก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็อาจจะส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ต่างนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ

ที่ตำบลพอแดงนั้นยังคงถือว่าวิกฤต
แล้วก็บางพื้นที่นั้นระดับน้ำสูง
ประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะครับ

มีประชาชนทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนั้น
นำสิ่งของมาช่วยเหลือชาวบ้านครับ

มีหน่วยงานต่างทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน

นำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มมา
มอบให้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย

จากเหตุการณ์น้ำท่วมในจังหวัดชุมพร
ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
โดยมีทหารจากกองพันธหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบห้า

รวมถึงจิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อเตรียมแจกจ่ายผู้ที่เดือดร้อนในพื้นที่ต่อไป

ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอีกด้วย

โดยในวันแรกนั้นในพื้นที่นี้นะครับมีน้ำท่วมสูงถึงสี่เมตร ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพ้อแดง
ก็ได้ใช้สถานที่เป็นศูนย์อพยพขนาดย่อม
โดยมีชาวบ้านมาอาศัยหลับนอนในช่วงค่ำประมาณสิบสองคนครับ
น้ำเริ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ช่วงวันข้างเช้าวันที่ห้า
มาจากประมาณปีสองของวันที่ห้านะครับ
ช่างเช้าเนี่ยผมมารอพอสต.
ผมต้องรีบขนของจากด้านล่างขึ้นด้านบนทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสองของวันที่ห้า

ชาวบ้านชุดแรกจากตำบลนาพญาหมู่สิบสี่จะ

เพราะว่าเขาหนีหนีน้ำมาน้ำท่วมชั้นสองไปแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีชาวบ้านทยอยมาเรื่อยประมาณสี่สิบคน
มาพักอาศัยอยู่ที่นี่ในช่วงของวันวันที่วันที่หกนะครับ
ก็จะลำบากในเรื่องของอาหารการกินเพราะว่า
นะครับแล้วก็บางคนก็มีเจ็บป่วยมารักษาที่ที่เรา
สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นในจังหวัดชุมพรในขณะนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน คนบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย

แล้วก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณสี่หมื่นเจ็ดพันคน
ปัจจุบันนี้ก็มีฝนตกลงมาในพื้นที่ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น
รวมทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนครับ และในขณะ
ยังคงมีเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุนะครับคอยฟังรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ของจังหวัดชุมพรนะครับอยู่ที่ศูนย์ประสบภัยที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ